วันนี้แกนนำพักพลังประชารัฐเดินทางไปที่พักชาติไทยพัฒนานะครับ
เพื่อไปเชิญเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับ
ขณะที่ประเด็นความร้อนแรงเกี่ยวกับวิวาทะทางการเมืองที่เกิดขึ้น
เกี่ยวกับคำว่าอีช่อนั้นก็ยังคงมีอยู่นะครับ
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ อย่างแถวบ้านถ้าเขาคุยกันก็อีช่ออย่างเงี้ย คือไม่รักษากฎระเบียบเนี่ยค่ะคือเป็นคนที่ไม่รักษากฎระเบียบก็จะเรียกกันอย่างนี้นะคะ เรียกเรียกกันนานแล้วค่ะ เพราะเราคงไม่ได้เป็นผู้เสียหายอะไรหรอกค่ะ เรื่องนี้คงไม่ได้สามารถสร้างความเสียหายให้ใครได้นะคะ แต่ว่า ช่อก็
มองว่าทำการเมืองสร้างสรรค์เนี่ยเราควรทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับสาธารณะนะคะ
ราม่าสอสอหญิงกับวาธกรรมอีช่อคนไม่มีวินัย
สร้างความสนใจไปทั่วโซเชียล
จนเกิดการติดแฮสแท็กปรินาค้าอาวุธและอีช่อ
เทรนด์ยอดนิยมทวิตเตอร์ต่อเนื่องเป็นวันที่สอง
อกย้ำความดังที่ปรินาไกรคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ

สะใจที่มีคนช่วยใช้คำว่าอีช่อ
พักการเมืองที่ชอบแสดงตัวว่าฟิตมากเป็นคนรุ่นใหม่
แต่จริงแล้วเป็นพักเด็กที่เข้ามาทำให้สภาเสียเวลาและวุ่นวาย
พร้อมแนะให้เปลี่ยนชื่อเป็นพักอีช่อ
ถ้ายังมีสอสอสร้างความวุ่นวายในสภาซ้ำอีก
ทิ้งท้ายด้วยการโพสต์ภาพเปรียบเทียบความสวยของตัวเองและนางสาวพันนิกา

ปรินาสาวน้อยผู้มีลักยิ้มและช่อยิ้มหลอนชวนสยอง
แต่อย่างไรท่าทีจากผู้ถูกพาดพิงพันนิกาวนิช
เพราะยังวุ่นกับการเตรียมความพร้อมการอภิปรายในสภา
และการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ล่าสุดปรินาไกรคุปบอกว่าถูกปลอมเฟส
พร้อมกับชมทีมงานไซเบอร์ของฝ่ายตรงข้ามว่าสร้างกระแสได้ยอดเยี่ยม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในจังหวัดราชบุรี
ที่เจ้าของเพจทุกวันที่ราชบุรี
ซึ่งมีสมาชิกกว่าหนึ่งแสนคนยอมรับว่า
ชาวราชบุรีรู้สึกไม่สบายใจกับคำพูดที่เกิดขึ้น
พร้อมยืนยันจากการพูดคุยกับชาวราชบุรีทุกสาขาอาชีพ
ไม่มีใครเคยได้ยินหรือเคยใช้คำนี้
ได้ว่าไม่น่าจะใช่ ภาษาพื้นถิ่นของราชบุรีนะครับ คนราชบุรีเองไม่ ไม่ค่อยรู้สึกดีนักกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากฝากสำหรับทุกคนที่ใช้โซเชียลนะครับว่าถ้าจะพูดถึงประเด็นนี้นะครับ
อยากให้พูดเป็นเรื่องของตัวบุคคลไปแล้วกันนะครับ
อย่าเหมารวมถึงคำว่าจังหวัดราชบุรีทั้งหมดนะครับ

นางสาววัฒนยาวงโอภาษี
หนึ่งในสสหญิงพรรคพลังประชารัฐยอมรับว่า
ผู้ใหญ่ในพักได้เรียกนางปารีนา
เข้าไปพูดคุยเรื่องดังกล่าวแล้ว

เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลอย่าเหมารวม

การทำงานของสสหญิงคนอื่น

พรรคเพื่อไทย สวัสดีครับผมทริปนะครับรุ่น สิบเก้า

เออ พูดไม่ออกพี่แม็กซ์เลย

ไปแล้วเราไปจัดตั้งรัฐบาลแล้วไป โอ้โห กูว่าแล้วในที่สุดมันจับ

ละครเก่งมาก

คลิปงานเลี้ยงรุ่นสาธิตจุฬา

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย

เจ้าตัวชี้แจงว่าเป็นการแซวกันเล่น
ไม่ใช่การทาบทามจัดตั้งรัฐบาลขั้วที่สาม

นี่สังคมไม่มีอารมณ์ขันกันเลยเหรอ

เข้าเทียบเชิญพักชาติไทยพัฒนาเข้าร่วมรัฐบาล

ทั้งนางสาวกัญจนาและนายวราวุฒิศิลปะอาชา
ได้จุดทูปบอกนายบรรหารศิลปะอาชาบิดา
ให้ทราบว่าภารกิจถึงเป้าหมายแล้ว
ส่วนการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี

ยังอยู่ระหว่างการเฟ้นหาบุคคลที่เหมาะสม

ยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ส่วนพักเพื่อไทยโดยกลุ่มสอสออีสาน
เตรียมเสนอชื่อคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเห็นว่าเหมาะสมที่สุด

ขอรักษาสัจจะไม่รับตำแหน่ง
โดยบอกว่าสัจจะเป็นสิ่งสำคัญ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน